สมรรถนะอันทรงพลังเครื่องยนต์เขาก็ไม่ธรรมดาค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านั่นเองค่ะ เจอกับเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะนั่นเองนะคะ
ทำให้คุณเนี่ยควบคุมทุกเส้นทางได้ง่ายแล้วก็แม่นยำมากขึ้น ช่วงล่างของคันนี้ค่ะบอกเลยว่าแข็งแกร่งและก็ยึดเกาะถนนอย่างยอดเยี่ยมค่ะ
กระจายกำลังได้อย่างเหมาะสม สร้างความรู้สึกผ่อนคลายในระหว่างการขับขี่ด้วยนั่นเองค่ะ
มาดูกันที่สีตัวถังของรถหน่อยค่ะ รุ่นนี้เขามีด้วยกัน สอง สีนะคะ
ไม่ว่าจะเป็น White Diamond ค่ะ แล้วก็มีหลังคาสีดำด้านบนเท่มากๆเลยนะคะ
ตามมาดูชุดแต่งกันหน่อยค่ะ ชุดแต่งของเขาก็ไม่ธรรมดานะคะ
ตามต่อกันที่สปอยเลอร์หลังค่ะ มาพร้อมกับหลังคาสีดำและเสาอากาศแบบครีบฉลามสีดำค่ะ
ข้างนอกหล่อแล้วมาดูข้างในกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่เลยค่ะ โอ้โห ได้ feel แบบว่าอย่างกับอยู่ในสนามแข่งนะคะ แล้วคือภายในกว้างขวางมาก
นี่เชอรี่สูงเกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ บอกเลยว่านั่งได้สบายหัวไม่ติดแน่นอนนะคะ สุดยอดค่ะ
โอ้โห ไป ไปกันต่อค่ะ
เครื่องยนต์เขาทนทานทุกสภาพการใช้งานค่ะ แล้วก็ยังยืนยันว่าช่วงล่างเขาก็ยังแข็งแกร่ง
แล้วก็ยึดเกาะถนนได้อย่างดีเยี่ยมนั่นเองค่ะ มาดูชุดตกแต่งกันหน่อยดีกว่านะคะ
มือเปิดปิดประตูด้านนอกนะคะ แล้วก็มือเปิดกระบะท้ายสีดำค่ะ
เป็นสองประตูที่บอกว่านั่งได้สะดวกสบายจริงๆนะคะ ข้างในสวยมากๆค่ะ
เดี๋ยวให้กล้องตามไปดูด้านในหน่อยเลยค่ะ โอ้โหค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ
ว่าคันนี้ก็ส่งต่อ ดี เอ็น เอ สายเลือดแชมป์มานะคะเพราะฉะนั้นนะคะ
ทั้งด้านนอกรถด้านในรถเนี่ยก็จะเป็น feel เหมือนรถแข่งจริงๆนะคะ
ทั้งในส่วนของกันชนด้านหน้ากระบังโคลนรวมไปถึงนี่ พรมด้านในต่างๆค่ะ
ชัดเจนเลยว่านี่คือสายเลือดนักแข่งค่ะ
จากสองประตูไปแล้วค่ะมาดูกันที่สี่ประตูกันบ้างดีกว่านะคะ
แน่นอนว่าชุดแต่งเขาก็ยังจัดจ้านเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดกันชัดๆหน่อยนะคะ
เริ่มกันตั้งแต่นี่เลยค่ะ กระจกมองข้างสีดำแบบว่าเท่มากๆเลยนะคะ
แล้วก็ตัดกับสีของตัวรถด้วยที่เป็น solid white นั่นเองนะคะ ส่วนนี้ค่ะ
นอกจากนั้นนะคะนี่มือจับมือจับก็เป็นสีดำแบบโดดเด่นมากๆเลยนะคะ
นี่จับง่ายคล่องตัวมากๆนะคะ รวมไปถึงนี่จุดนี้เลยนะคะ
จุดเด่นที่หลายคนต้องร้องแบบว่า ตรงนี้แหละ Really Art นั่นก็คือลายของสติกเกอร์
ข้างรถเนี่ยคุณผู้ชมค่ะโอ้โหสุดยอด
คือเป็นลายแบบโดดเด่นมากๆเลยนะคะ มีสีแดงสีเทาสีดำตัดกันเรียบร้อยเลยนะคะ
นอกจากนั้นค่ะกระจังบังโคลนทั้งหลายนะคะก็ยังเป็นแบบในชุดของรถแต่ง
ที่หลายคนบอกว่าอยากจะได้ feel รถแข่งแบบนี้ไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้วนะคะ
ได้ไปคันนี้คือครบเลยค่ะ
และแน่นอนค่ะว่าจุดเด่นสำคัญ สาม อย่างเลยค่ะ
นั่นก็คือ Fast ค่ะ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ผสานกันอย่างลงตัวระหว่างเครื่องยนต์และช่วงล่าง
ทำให้รถสามารถเคลื่อนที่ไปได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำในทุกสภาพถนนนั่นเองค่ะ
รถทนทานในทุกสภาพการใช้งานค่ะ
และแน่นอนค่ะว่าไม่ใช่แข็งแกร่งอย่างเดียวนะคะ เพราะว่ายังมี comfort ค่ะ
ภายในออกแบบมาเพื่อความสบายรองรับทุกการเดินทาง
ผ่านบทพิสูจน์จากการแข่งขันฮารุโหดกว่าร้อยสนามแข่งมาแล้วด้วยค่ะ
ไปดูรุ่นใหม่กันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไม่มาดูตัวท็อประดับตำนานของเขาได้ยังไงนะคะ
บอกเลยว่าตัวนี้คือตัวที่ใช้แข่งจริงๆ แล้วก็คว้าแชมป์มาได้จริงๆนะคะในการแข่งขันสุดฮฤโหดค่ะ
คันนี้บอกเลยว่าเป็นระดับตำนาน The